คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์บนท้องถนนที่สมุทรปราการค่ะ
มีรถกระบะพุ่งชนรถบัสที่จอดอยู่ข้างทางนะคะ
ทำให้รถกระบะเนี่ยโอ้โหพังยับเลย
เจ้าหน้าที่พยายามจะนำร่างของผู้ที่ติดอยู่ในรถออกมา

สุดท้ายเสียชีวิตเลยนะคะ
นี่ค่ะสภาพรถค่ะคือมีคนที่เห็นเหตุการณ์

มาถึงจุดที่เป็นสะพานแล้วเหินเหินปุ๊บเสียหลัก

ทางป่อเต็กตึงนะคะนำอุปกรณ์ตัดถ่างงัดรถกระบะ
เป็นกระบะสี่ประตูสีขาวนะคะ
ทะเบียน แปดกไก่กไก่ ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ กรุงเทพ
เพื่อนำคนที่ติดอยู่ในรถสามคนออกมา
ใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงถึงจะนำออกมาได้
สุดท้ายกว่าจะนำออกมาได้เนี่ยกลายเป็นร่างที่ไร้วิญญาณไปแล้วค่ะ
ผู้เสียชีวิตท่านแรกนะคะก็คือคนขับ
นางสาวสุพิชยาหรือไฟล์อายุสามสิบสองปี
ใบหน้ามีแผลถลอก แขนหักขาหักค่ะเธอเสียชีวิตนะคะ
ส่วนคนที่สองนางสาวอมรรัฐหรือคุณน้ำฝน
นั่งเบาะข้างคนขับก็คือที่ศีรษะที่หน้าผากคือ
เหมือนไปกระแทกอย่างแรงอะค่ะเนื้อตัวถลอก
ท่านที่สามก็คือคุณธินกรอายุสี่สิบสามนั่งอยู่เบาะหลัง
ก็คล้ายกันนะคะที่ศีรษะเหมือนกระแทกอย่างแรง
ไหล่หักมีแผลถลอกตามตัว
คุณผู้ชมค่ะรถกระบะคันนี้คือยับเลย
ครับ ด้านหน้าคือยับเลย ด้านในก็มีนาฬิกาตกอยู่หลายเรือน
ท้ายรถมีกล่องพลาสติกหนึ่งใบด้านในมีนาฬิกาแบบต่างอีกเยอะเลย
ส่วนรถบัสที่โดนชนท้ายไม่มีใครบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งคืนที่ผ่านมานะคะ
อย่างที่มิ้วบอกค่ะคนที่เห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่ารถกระบะเหมือนขับมาเร็วพอสมควร
มาถึงสะพานข้ามคลองอะค่ะ
คงจะเหินสะพานแล้วเสียหลักพุ่งไปชนท้ายรถบัส

หน้ายุบไปครึ่งเลยใช่ค่ะคือโอ้โหกระแทกไปแบบเต็มเต็มเลย
คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
หน้าวัดแพร่กษานะคะที่สมุทรปราการเป็นถนนสองเลน
รถบัสที่ถูกชนท้ายก็ยังจอดอยู่ที่ช่องทางด้านซ้าย
สภาพท้ายรถถูกชนนะคะ
ส่วนกระบะของผู้เสียชีวิตนี่นี่ท้ายรถบัสนะคะ
คงโอ้โหชนทะลุเข้าไป อืมแล้วอัดเข้าไปเต็มแรงเลยครับ
ส่วนรถกระบะของผู้เสียชีวิตคือเอาไปจอดไว้ที่คลังรถของกลางแล้วอะค่ะ
สภาพคือพังมาก
กระจกหน้ารถแตกหมด
ก็ยังมีข้าวของอยู่ภายในรถอยู่เลยนะคะ
เราได้คุยกับนายประจักษ์คนขับรถบัสค่ะอายุสามสิบเก้าปี
เขาบอกว่าเขาขับรถมาจอดพักหน้าวัดตั้งแต่ห้าทุ่ม

เพื่อรอไปรับพนักงานไปส่งที่โรงงานย่านกิ่งแก้วตอนตีห้า
ประมาณตีหนึ่งกำลังหลับอยู่ได้ยินเสียงดังโครมอยู่ด้านหลังรถบัส
แล้วรถเนี่ยถูกกระแทกจนพุ่งไปข้างหน้า
รีบลงมาดูเห็นว่ากระบะพุ่งชนท้ายอย่างแรง
แล้วเห็นว่าในรถมีอยู่สามคนแล้วแน่นิ่งไปแล้ว
ตัวนายประจักษ์บอกว่าขับรถมายี่สิบกว่าปี
แล้วก็มาจอดรอรับพนักงานที่วัดแพร่กษาเจ็ดปี
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ค่ะ
เบื้องต้นตัวนายประจักษ์ก็บอกว่าเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียนะคะ
หลังจากนี้เดี๋ยวจะคุยกับหัวหน้างานของบริษัทรถ
ก็จะช่วยเหลือเยียวยาให้กับทางผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ ผมไม่ได้ยินผมได้ยิน
ทีเดียวแรงแรงเสียงดังกระแทกเสียงดัง ครับผม ก็เสียใจอยู่นะ เสียใจกับคนเสียชีวิตอยู่ ก็คง ก็หาวิธีแก้ไข ที่วัดในสองวิหารที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ
ก็ได้นำร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสามมาประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
คุณพ่อของไฟล์ที่เป็นคนขับรถนะคะ
ร้องไห้เพราะยังทำใจไม่ได้
แล้วก็พยายามจะพูดกับศพของลูกว่าพ่ออยู่นี่ลูกพ่ออยู่นี่ พ่ออยู่นี่
ส่วนคุณแม่ของนายธินกรที่นั่งอยู่เบาะหลังแล้วก็เสียชีวิตไปด้วยเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าได้รับโทรศัพท์ตอนตีสามว่าลูกชายเสียชีวิตแม่ช็อกเลย
คือลูกชายเนี่ยเปิดร้านขายของแล้วก็คบหากับไฟล์ตัวคนขับอะค่ะปีนึง
ไฟล์ก็จะมาช่วยลูกชายแม่ขายของ
ก่อนเกิดเหตุก็ไม่รู้ว่าทั้งคู่เขาออกไปไหนกัน
แม่บอกว่าไม่มีลางสังหรณ์อะไรเลยทุกอย่างปกติมาก
ส่วนตัวไม่ขอออกความคิดเห็นนะว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
เพราะนี่คือความสูญเสียของทั้งสามคนที่เสียชีวิตนะคะ
ปกติเขาไปไหนเขาก็ไม่ได้บอกเราอยู่แล้วไง
และอีกอย่างเขาก็ไม่ได้ไปไหนนะขายของสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งเขาก็กลับบ้านแล้ว
ก็ไม่ได้มาตั้งนานแล้วล่ะแล้วพอดีเมื่อวานเขาก็มา
มาแล้วก็ไปขายของด้วยกันอืมแล้วทีนี้หลังจากนั้นเราไม่รู้หรอก
เสียชีวิตกันไปแล้วเนาะก็อย่าไปฝืนหรือฟื้นเขาเลย
และเธอเป็นอีกหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุประมาณสี่ทุ่ม
น้ำฝนบอกว่าไม่ต้องล็อกประตูนะ
เดี๋ยวมา ไปไม่นานเดี๋ยวมา
ก็ไม่ได้เอกใจอะไรเพราะรู้ว่าไปกับเพื่อนสนิท
มารู้อีกทีว่าเกิดอุบัติเหตุตกใจและเสียใจมากนะคะ
ก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรกับใคร
เพราะนี่ก็สูญเสียกันทั้งหมดทุกฝ่าย

ยังไงก็ต้องเรียกคนขับรถบัสมาสอบปากคำนะคะ

รอทางประกันและบริษัทรถบัสเขาตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดอยู่
ก็ให้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมนะคะ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ